จะพาไปล่องเรือแต่ไม่ได้ล่องเรือหารักนะคะ
แต่ว่าพาไปล่องเรือไปเที่ยวไปชมบัวสวยค่ะคุณ
อยากรู้ใช่ไหมว่าสวยขนาดไหนเอาตามไปสิคะ
น้อยลอยวน ในสายชนห้วยละหาน มีทั้งบัวตูมบัวบานดอกใบไว้ก้านงามตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ โอ้โห สวยจริงๆ ดอกบัวทั้งนั้นมีทั้งบัวตูมบัวบานอย่างที่บอก ครับ
เพราะเราพาคุณผู้ชมไปที่บ้านไผ่สีทองอยู่ที่ตำบลเวียงคุกอำเภอเมืองจังหวัดน้องคาย
คุณผู้ชมสวยมาก ใช่ค่ะเป็นที่ตั้งของวังบัวแดง วังบัวแดง
ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวหนองคายเขาเลยนะ
ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยอากาศที่จังหวัดหนองคายเริ่มจะเย็นลงแล้ว
ก็เลยทำให้ดอกบัวที่วังบัวแดงเริ่มออกดอกเบ่งบานอวดความสวยงามให้กับนักท่องเที่ยว
ชื่นชมกันมากมายแบบที่เห็นนี่ครับดอกบัวที่นี่เนี่ยนะคะคือบัวพันแบบพันบัวสาย
หรือว่าพันบัวแดงนั่นเองซึ่งเป็นบัวพื้นถิ่นที่มีสีแดงแบบอมชมพูแบบนี้คุณ
สวยงาม แดงชมพูชมพูแต่ว่าบางช่วงนะถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีนะ

ดอกบัวที่มีสีไม่เหมือนเพื่อน ดอกบัวสีขาว จะเห็นดอกบัวสีขาวแซมอยู่นะคะเออ อ๋อสีขาว
แล้วก็จะมีดอกขนาดใหญ่มีสีสันที่สวยงามเช่นกันนักท่องเที่ยวที่ไปล่องเรือเนี่ย
ก็จะได้เห็นกับบรรยากาศความสวยงามที่มันหลากหลายของดอกบัวที่กำลังบาน
สะพรั่งอยู่ในวังบัวแดงแห่งนี้นี่เอง
กว้างแบบสุดลูกหูลูกตาเหมือนกันเนาะ น่าสนใจอยากไปเที่ยวจัง
สำหรับการท่องเที่ยวนะคะใครอยากจะไปเที่ยวชมดอกบัวที่วังบัวแดง
ก็เขาจะมีชาวบ้านที่รวมกลุ่มกันให้บริการค่ะ
บริการพายเรือแบบนี้พายเรือไปล่องชมความสวยงามของดอกบัวแดงในบรรยากาศชิล
แล้วไปใกล้ชิดดอกบัวคุณลงไปถ่ายรูปในเรือได้เลย
ค่าบริการนะคะเขาคิดอัตราค่าบริการเพียงแค่คนละห้าสิบบาทเท่านั้นเองงานนี้
แต่เขาบอกว่าเพื่อความปลอดภัยจะต้องมีเสื้อชูชีพให้ใส่
สำหรับใครที่บอกว่ากลัวน้ำว่ายน้ำไม่เป็นหมดห่วงคุณชนะคุณกลัวน้ำ

คือผมก็กลัวน้ำนะพยายามรักษาแล้วยังไงก็ไม่หาย
ใช่แล้วที่สำคัญคือคุณจะไม่เปียกเพราะว่าเขามีโป๊ะกลางน้ำให้
ไปถ่ายรูปกันได้ด้วยนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะชื่นชมความงามของบัวแดงเนี่ยนะคะ
แนะนำว่าให้มาช่วงเช้าตรู่ไปจนถึงประมาณสิบโมงเท่านั้น
คือหลังจากนั้นน่ะแดดมันแรงคุณผู้ชมพอแดดมันแรงปุ๊บเนี่ย
บัวเขาก็จะเริ่มหุบ อ่าเพราะฉะนั้นช่วงนี้ยังมีเวลา อ๋อใช่
เที่ยวชมกันได้ถึงช่วงปีใหม่นู้นแหละค่ะยาวไปจนถึงมกราคมเลย
เพราะว่าบัวเนี่ยเพิ่งบานแปลว่าช่วงนี้ถ้าคุณผู้ชมไป
รับรองว่าได้บรรยากาศที่สวยงามเห็นบัวบานเต็มไปหมดเลย
สีชมพูแบบนี้ก็สวยนะ เอามาเป็นสีประจำวันอาทิตย์ดีไหม สวยนะ
ดีเหมือนกัน เออเพราะว่าเราถามคุณผู้ชมไปไงว่า
ถ้าเกิดวันอาทิตย์มันไม่ใช่สีแดง จะเป็นสีอะไรดี
สีชมพูไหม ก็ได้เหมือนกันจะได้สดชื่นเบิกบาน